ติดตามชัดข่าวเที่ยงกันต่อนะครับ มีหลายประเด็นให้คุณผู้ชมติดตามกันต่อ แล้วก็ยังสามารถร่วมส่งไลน์เข้ามา พูดคุยกับเราได้ ค่ะ
นี่คุณผู้ชมส่งคอมเมนต์ใน Facebook Live มาค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ดูจากหลาย ๆ ที่ว่าชัดเจนดี
แล้วก็ส่งความเห็นเรื่องเกี่ยวกับประเด็นข่าวมาเยอะเลยเหมือนกัน
ใช่ครับมาเริ่มติดตามข่าวในเบรกนี้นะครับทางด้านของรองนายกรัฐมนตรี
ติดตามการก่อสร้างพระเมรุมาตรและสิ่งปลูกสร้างประกอบพระเมรุมาตรนะครับ
ซึ่งพระองค์ท่านได้พระราชทานชื่อนะครับว่า วิธานะสถาปะกะศาลานะครับแก่อาคาร
ซึ่งเตรียมแบบสถาปัตยกรรมแล้วก็ทรงวาดลายเส้นประเดิมและกระจัง
ซึ่งเป็นการวาดลายเส้นประเดิมลายกระจังปฏิญาณ
เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่คณะช่างด้วยครับ
ฐานะประธานคณะกรรมการฝ่ายจัดสร้างพระเมรุมาตร
สิ่งปลูกสร้างประกอบพระเมรุมาตร
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
ลงพื้นที่ไปตรวจบริเวณโดยรอบ
พื้นที่การก่อสร้างพระเมรุมาตร
พร้อมทั้งดำเนินงานขยายแบบสถาปัตยกรรม

รวมทั้งงานศิลปกรรมและงานประณีตศิลป์
โดยได้สร้างกลุ่มอาคารจำนวนสี่หลัง
ตั้งอยู่ที่บริเวณทางด้านทิศใต้
ประกอบด้วยโรงขยายแบบสถาปัตยกรรม
จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
วิธานะสถาปะกะสาลาครับ
ซึ่งแปลว่าอาคารเตรียมแบบสถาปัตยกรรม
และส่งวาดลายเส้นประเดิมลายกระจังปฏิญาณ
เพื่อเป็นสิริมงคลแก่คณะช่าง
สำหรับอาคารดังกล่าวจะใช้ในการขยายแบบเท่าขนาดจริง

ในการออกแบบสถาปัตยกรรมไทยประเพณี
ซึ่งมีความสำคัญมากนะครับ
ทางด้านของนอกจากนี้ยังมีอาคารผลิตงานศิลปกรรม

ได้แก่อาคารสร้างพระโกรธจันทร์

และอาคารเขียนสีและตกแต่งองค์ประกอบ
ขณะที่บริเวณอาคารสร้างพระโกรธจันทร์

เริ่มเข้าไปดำเนินการฉลุลายไม้จันหอมนะครับ
เพื่อประกอบเป็นลายสำหรับพระโกรธจันทร์และดอกไม้จันทร์แล้วครับ